ซึ่งเธอตั้งใจเต็มที่ค่ะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ underwear ที่เธอรักมากนะคะ ส่วนแฟนหนุ่มชาวต่างชาติไฟเขียวผ่านตลอดค่ะ เพราะว่าหุ่นดีสวยนะคะ แต่ว่ายังไงรู้ไหมคะ เห็นบอกว่าคู่นี้เขางอนกันบ่อย ว่า อ๋อเหรอ

ปีนี้มีให้ว้าวแน่นอน
ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำแต่เป็นชุดชั้นในค่ะ
ถือว่าเซ็กซี่ที่สุดในชีวิตวาเลย

มีความแบบเซ็กซี่แบบสุดที่สุดในของบราแล้วอะ
แบบชมว่างานดีแล้วว่าไงบ้างคะ?
ก็ดีค่ะงั้นก็ใช้ได้อยู่
แต่ว่าก็ยังมีเรื่องปรับจูนกันอะไรอย่างนี้ แม่เขาเป็นสายฝอเนาะ ใช่ค่ะเออหุ่นเขาดีดูแลตัวเองดีก็อวดนิดอวดหน่อยไม่เป็นไร